หรือว่าการรับจ่ายและโอนเงินแบบใหม่ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
และในวันนี้ก็ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ในขณะที่บรรดาธนาคารก็ต่างขานรับโครงการนี้นะครับ
โดยปรับค่าธรรมเนียมให้ถูกลง
โดยธนาคารจะเริ่มเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนทั่วประเทศ สิบห้า กรกฎาคมนี้

ไปติดตามจากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
เลขที่บัตรประชาชนและหมายเลขโทรศัพท์เป็นสิ่งสำคัญหากจะใช้บริการโอนเงิน
และรับโอนเงินรูปแบบใหม่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ร่วมกับสมาคมธนาคารไทยและสถาบันการเงิน ยี่สิบเอ็ด แห่ง
ทำข้อตกลงเปิดให้บริการ ภายใต้ชื่อพร้อมเพย์
เพื่อสนับสนุนโครงการระบบชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติของรัฐบาล
พร้อมเพย์เป็นบริการที่จะช่วยให้ประชาชนโอนเงินระหว่างกันสะดวกขึ้น
โดยไม่ต้องจำเลขที่บัญชีธนาคาร
แต่จะใช้เพียงแค่เลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลัก
หรือเลขหมายโทรศัพท์มือถือไม่เกินสี่เลขหมาย
ซึ่งจะนำมาผูกกับบัญชีธนาคารหนึ่งเลขหมายต่อหนึ่งบัญชี
เพื่อใช้บริการรับการโอนเงินต่างๆ หรือรับเบี้ยสวัสดิการ เงินช่วยเหลือของภาครัฐ
รูปแบบของพร้อมเพย์จะเป็นฟีเจอร์หนึ่งในแอปพลิเคชันของแต่ละธนาคาร
ที่จะพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมา

จะได้ เดิมที่เสีย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทต่อรายการ
โดยหากโอนเงินไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อรายการ จะฟรีค่าธรรมเนียมทุกรายการ

จะคิดค่าธรรมเนียมไม่เกิน สิบ บาทต่อรายการ
ซึ่งค่าธรรมเนียมใหม่นี้จะเริ่มใช้ในเดือนตุลาคม
ระบบพร้อมเพย์เป็นสิ่งที่ประธานสมาคมธนาคารไทยมองว่า
จะช่วยลดต้นทุนบริหารเงินสดลดลงได้หลายหมื่นล้านบาท
ซึ่งขึ้นอยู่แต่ละธนาคารจะแข่งขันคิดค่าธรรมเนียมในอัตราที่ถูกลง

ขณะเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม

เพื่อกระตุ้นให้คนหันมาทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์

โดยความรู้สึกของคนทั่วไปเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราเดิมเนี่ย

สำหรับผู้มีรายได้น้อยหรือผู้ที่มีโอกาสได้รับเบี้ยสวัสดิการ

ธนาคารแนะนำว่าควรใช้เลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลัก
ผูกกับบัญชีธนาคารหลักแทนการใช้เบอร์โทรศัพท์
เพราะส่วนใหญ่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กันบ่อย
และมีหลายเลขหมายอาจทำให้ไม่ได้รับเงินจากภาครัฐ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้จ่ายประจำวันก็สามารถใช้จ่ายได้
การสามารถที่จะรับเงินสวัสดิการ
หรือว่าใช้ในการที่จะรับเงินช่วยเหลือต่างเนี่ยก็จะอ้างอิงกับหมายเลข
จะต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบของธนาคารทุกครั้ง

ธนาคารบางแห่งจะเริ่มเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน
ขอใช้บริการได้ผ่าน สี่ ช่องทาง
คือสาขาของธนาคารพาณิชย์และของรัฐ
จากนั้นธนาคารทุกแห่งจะเปิดลงทะเบียนพร้อมกันทั่วประเทศ
ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
โดยรายชื่อทั้งหมดจะเข้าสู่ระบบกลางในวันเดียวกัน
สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน